การปราศรัยใหญ่ในวันนี้เป็นเวทีสุดท้ายมีสิ่งไหนที่เราต้องเน้นให้กับมวลชนที่มาฟังในวันนี้ที่สนับสนุนเราไหมครับหรือว่า ก็ต้องบอกว่า
วันนี้พวกเราพร้อมเต็มที่พวกเรามั่นใจเต็มที่นะครับ
พรรคอนาคตใหม่ มั่นใจมากว่าเราจะได้ผู้แทนราษฎรในนามของพรรคอนาคตใหม่
ทั่วทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคใต้ หรือแม้แต่กรุงเทพเรามั่นใจมาก
ว่าทุกภูมิภาคเราจะได้สสแล้วมันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้มาเล่นๆเราจะเป็นพรรคระดับชาติ
ก็เรื่องนโยบายนะครับพรรคได้แถลงไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็เดินทางไปปลาใสก็แนะนำเรื่องนโยบายไปหลายเรื่องแล้วนะครับ
วันนี้คือการเรียกความมั่นใจนะครับของ สมาชิกพรรคนะครับ
ของคนที่สนับสนุนเรานะครับว่าการเลือกพรรคอนาคตใหม่นั้น
รับรองได้ว่าพักอนาคตใหม่จะเป็นพรรคทางหลักของประเทศไทย
พรรคอนาคตใหม่จะเป็นพรรคระดับชาติ
เราจะมีผู้แทนรัศดรมาจากแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
และในแบบแบ่งเขตเรามั่นใจว่าจะมาจากทุกภาคด้วยนะครับ
แล้วก็พักอนาคตใหม่นั้นการเลือกพักอนาคตใหม่
คือเลือกเพื่ออนาคตเลือกเพื่อการเปลี่ยนแปลง
เลือกแล้วไม่ให้ประเทศไทยกลับไปเป็นแบบเดิมครับ

ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้เลือกตั้ง
คนไทยจำนวนมากต้องการการเปลี่ยนแปลง
ต้องการเดินหน้าไปสู่อนาคตแบบใหม่นะครับ

หมายถึงว่าสมาชิกนั้นต้องเป็นผู้แทนของราศดร
ดังนั้นเป็นพันธกิจของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทุกคน

ในการสกัดกั้นไม่ให้สืบทอดอำนาจของคอสอชอได้นะครับ

ถ้าหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมมือกัน
ผมเชื่อว่าการสืบทอดอำนาจไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่

คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ

เราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงหรือไม่
เราต้องการต่อต้านการสืบทอดอำนาจคอสชจริงหรือไม่

ต้องร่วมกันสกัดไม่ให้การสืบทอดอำนาจคอสชเกิดขึ้นได้
ร่วมกันสกัดไม่ให้พลเอกประยุทธ์ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
ส่วนจะแบ่งกันมาเป็นใครเป็นรัฐบาลและเป็นฝ่ายค้านนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ผมเสริมนิดนึงครับในการเรื่องผมมีสองประเด็นในเรื่องนี้นะครับ
ประเด็นแรกเรื่องวิธีการผมคิดว่าก็ต้องฝากว่า เราได้จุดประเด็นไปแล้ว
เราได้เสนอทางออกที่จะนำประเทศไทยออกจากความขัดแย้ง
ก้าวแรกของการออกจากความขัดแย้งอย่างสันติ
คือพ่อแม่พี่น้องทุกคนเรารู้ว่าถ้าสวเข้ามามีบทบาทในการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่
อันนี้ไม่นำไปสู่ความสงบสุขแน่นอนอันนี้จะเป็นต้นต่อของความขัดแย้งแน่นอน
พรรคอนาคตใหม่เชื่อว่าจะสงบสุขได้ต้องสามจบนะครับ
จบลุงตู่จบพลังประชารัฐและจบสวสามจบสงบแน่นอนครับ
ดังนั้นก็ต้องบอกว่าพักที่ไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้
พรรคไหนที่ไม่โหวตรับรองนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคที่รวบรวมเสียงข้างมากได้
พรรคนั้นคือพรรคที่เปิดสวิตช์สวทำให้สวมีโอกาสทำงานได้
และนั่นก็หมายความว่าพรรคนั้นจะเป็นคนนำสังคมไปสู่ความวุ่นวาย
แต่เรามั่นใจมากว่าหลักการที่เราประกาศไปนั้นเป็นการถูกต้อง
เป็นการรักษานะครับเจตนารมณ์นะครับที่สืบทอดต่อเนื่องมาตั้งแต่เหตุการณ์พฤษภาสามห้านะครับ
ผมคิดว่าอย่าเพิ่งกังวลใจไปในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผลการเลือกตั้งจะเป็นตัวชี้วัดได้อีกที Um, there are about um, seven to eight million.

คุณคิดว่าคุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
ไม่นะคุณคิดว่าคุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
ไม่นะคุณคิดว่าคุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม

คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม

คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม

ก็เรื่องนี้นะครับ

ตั้งรัฐบาลก่อน

ก็ผมคิดว่า

ก็ประชาชนจะได้มี

ก็ไม่เป็นไรครับ

ต้องครับ Why should the Thai people vote for you? Um, our party stands for
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม

เมนต์ของเปลี่ยน

และนั่นคือสิ่งที่

คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม
คุณคิดเรื่องนี้ได้ไหม

Country as well. โอเคนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต

ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับ